หนุ่มเสียงดีน้องไรอัล โอ้โหคนนี้ดังมาก

ไรอัลการบัณฑิตหรือว่าน้องไรอันไหม

กลายเป็นดาวรุ่งดาวรุ่งลูกทุ่งหน้าใหม่

ปังมาก จากรายการไมค์ทองคำเสี่ยงโช

ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยนะมีเงินรางวัลสะสม
สูงถึงสี่ล้านแปดแสน

ถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติ

ครองแชมป์รายการที่ยาวนานที่สุดค่ะ
น้องนี่นะคะเริ่มแข่งขันครั้งแรก

ตอนที่เริ่มแข่งขันเนี่ยเอาจริงบ้านน้องเขาก็ลำบาก

แฟนเดินทางไปให้กำลังใจน้องล้นขอบเวทีคุณดูจากพวงมาลัยน้องสิ

เรียบร้อยไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าเส้นทางในการเป็นศิลปินนักร้องของน้องไปไกลอย่างแน่นอน
นั่นก็คือผลงานเพลงที่มีชื่อว่ารักเก่าข้างกองฟาง
ติดตามกันได้นะคะน้องไรอันการบัณฑิตนั่นเองค่ะ

ไรอัน แชมป์หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดสมัยคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงเลย
สภาพเหมือนแบบว่าเป็นคุณหมอนะมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้พี่แจ๊กกะลีนไปหน้าเวทีระวังนะ
ยื่นมีดผ่าตัดเลยจ้า ระวังนะคะ